พญาไท ผมก็รับมาส่งแต่ระหว่างทาง ยังไม่ถึงบ้านเขาอะครับ
พอถึงแยกอโศก แล้วเขามีอาการเมาเขาก็นั่งกอดผมอะไรเงี้ยครับ
เหมือนกลัวตก แล้วเขาบอกว่าเขาอยากไปไหว้พระพิฆเนศตรงแยกห้วยขวาง
ผมก็เลยวนรถพาเขาไปแต่ระหว่างทางเขาแบบผมขับรถแบบขับเบรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบเราต้องผ่อนด้วยใช่ไหมพี่แล้วเขาแบบเหมือนจะหงายตก
ผมก็เลย ดึงมือเขาไว้ก่อนเขาตกอะแล้วก็มาจับ เอวผมไว้
แล้วก็คราวนี้ผมก็กุมมือเองเลยสองข้าง

แล้วบอกว่ามึงไม่รักกูอะไรทำนองเนี่ยครับ
แต่ถ้ารักกูก็คงไม่ปล่อยกูมากับวินมอเตอร์ไซค์แบบเขาร้องไห้แบบเนี้ยครับ
แล้วเขาบอกเขาอยากไปเที่ยวยังไม่อยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
หน้าตาดีครับ แล้วระหว่างทาง

แล้วระหว่างผมซื้อน้ำอยู่ก็มีผู้ชาย

ผมว่าแบบมาแบบเจ้าเล่ห์แล้วคนเรา

ผมก็เลยบอกอ๋อนี่ลูกค้าประจำพี่เอง

เขาจะโทรเรียกพี่มาส่งมารับส่งตลอด

ไป แล้วผมก็เลยเอาเอาน้ำเปล่ามาให้น้องเขากินล้างหน้า แล้วเขาก็อ้วกออกมา
ภาพแบบเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ก็พอหยิบค่อยคุยหยิบขวดน้ำน้ำเปล่ายังหยิบ
หกอะครับผม ผมก็เลยประคองเขาขึ้นไปนั่งนอนบนโต๊ะม้าหิน แล้วผมก็นั่งเฝ้าเขา ด้

แล้วเพื่อนเขาแบบตกใจนะทำไม

เขาบอกอ๋อหนูเป็นคนส่งเพื่อนหนูขึ้นไปเองแล้วตอนนี้
เราก็คุยไลน์กับเพื่อนเขาเออเดี๋ยวพี่ส่งน้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่ไปเอาเข้าด้วยสารต่อนะ

น้องเขาตื่น ก็เลย

เขาเออเนี่ยพี่ส่งน้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไป
ยวเข้าโดยสารต่อนะอะไรเงี้ย เราไปส่งขึ้นห้องขึ้นห้องเลยปะ ไม่ขึ้น ส่งทางเข้า ไม่ไม่ขึ้นครับพี่ ครับ ส่งทางเข้าประตู

ขึ้นไม่รู้ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดนะ

เราถึงจะออกอะครับ อ๋อ ก็คือแล้วเพื่อนก็โทรมา

กันตั้งแต่อยู่ตรงหน้าตึกแล้วครับแล้วขอไลน์ผมไว้คุยไลน์กัน แล้วก็ไปรับค่าโดยสารที่ลาด

และอย่างผมก็เข้าบ้านไม่ค่อยเป็นเวลาอยู่แล้ว
อันนี้คุณหม่ำมีมีมีมีมีลูกมีเมียยัง

ลูก สองคนก็ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ ก็ยังคบกันอยู่

ลูกลูกคนโตเป็นลูกสาวสามขวบกว่าครับ
คนเล็กลูกชายแปดเดือน

แล้วมีอะไรอยากฝากถึงผู้หญิงที่แบบ
ก็อยากจะบอกว่าเวลาเมาก็ขอให้ดูตัวเองด้วย

แล้วที่มีคนไปโพสต์ยูไลนี่พี่รู้ไหมว่าใครเป็นคนไปโพสต์

ตอนนั้นผมเล่นกันในกลุ่มเกรียนๆนะครับ

กลุ่มใน Facebook เกรียนๆคนอื่นไม่เห็นต้องคนในกลุ่มเห็นเท่านั้นอ๋อ

เอาโพสต์ได้มาสองวันได้ครับวันสองวันเนี่ยแหละที่เรื่องแดงมา
แล้วเขาก็เหมือนแชร์ออกข้างนอกกันอะเราก็ไม่รู้เพราะบางคนก็แบบที่เข้ามาในกลุ่มก็เป็นเจ้าของเพจบางเพจอื่นอะไรเงี้ย
ที่อยู่ไลฟ์ลงแบบว่าขอโทษนะครับที่ผม
แบบนี้มีคนหลังของหลักเป็นข่าวแต่นี่
ไม่ชอบผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบ ผมไม่อยากดังเพราะ
บางคนคนที่ไม่สนิทกับผมอะเขาตกใจกันนะ
ไปอย่างนี้ออกน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเพื่อนที่รู้จักผมตั้งแต่เด็กเนี่ย

ครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กแต่ละคน
เห็นผมตั้งแต่เด็กเขาเขาเขาก็แชร์มา
ว่า นี่เพื่อนคนนี้นิสัยดีจริง

ครับสังคมเราสมัยนี้มันมองกัน

ผู้หญิงที่แบบหน้าตาดีด้วยไง

มันน่าสงสารมากกว่า เราทำเขาไม่ลงหรอกครับ

ก็ไม่ใช่คนใจโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้น